แต่เดี๋ยวจะอ่านเบรกสุดท้ายถ้ามีเวลาเหลือ

ก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครเหมือนกัน

ปริศนาอักษรย่อ
พระเอกสอเสือ
คั่วนายแบบตีออ่าง
ควงกันไปฟินไกลถึงเกาหลี

พระเอกอักษรสอเสือ

นางไม่เคยมีข่าวกับดาราชะนีหรือผู้หญิงมาก่อน

คั่วกับนายแบบตีออ่าง
ในแบบว่าไม่ค่อยรู้จักในแบบอะ

เด็น เฮ้ยฉันนั่งอ่านเออฉันก็ว่า

เขาตั้งเป็นประเด็นประเด็นประเด็นนี้นี่ในโลกออนไลน์

ควงกันไปเกาหลีด้วยกัน

ถ้าฉันคนที่ฉันคิดเห็นติ่งนางเยอะอยู่
แฮชแท็กใต้เตียงรับสมอง
แฮชแท็กใต้คำว่าเผือก
แฮชแท็กใต้ต่อมเก้งกวาง
เขาก็บอกบอกใบ้มาเลยว่าทีมเผือกได้ขายรหัส

ไม่เคยมีข่าวกับสาวคนไหน
ส่วนทริปควงนายแบบตีไปเที่ยวเกาหลีในไอจีลงรูปด้วยกัน

คุณเชื่อไหมฮะแป๊บเดียว
คนโทรศัพท์หาประหนึ่งว่าฉันไปฆ่าคนตาย

ไม่รู้ตัวเองนั่งอ่านทั้งวันยังไม่รู้เนี่ย
แต่คนที่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ย
นี่ มีเรื่องไหนที่นางไม่รู้ทุกวันนี้นางจะเข้ากองไหนถ่ายไม่ได้แล้ว

เดี๋ยวนี้ยิ้มไม่ค่อยเต็มที่นะ ใคร
รู้ได้ยังไงใครบอกแล้วได้กลิ่นไหม
เคยทำงานกับเขาบ่อย ได้กลิ่นไหม

ก็ย่อมได้กลิ่นเสือย่อมได้กลิ่นเนื้อเสือด้วยกัน

เขาเคยมีข่าวกับผู้หญิงเยอะแยะ
กรุณาฉีกทิ้งหรือทำลายหลักฐาน ไม่ฉีก
อ๋อไม่ฉีกว่ะ เออ ไม่กลัว อันนี้เป็นปากกาลบได้ค่ะพี่
ทำไมรู้สึกว่าเขาเป็นเก้งทำไมพี่พี่มดดำถาม

มันไม่ได้เป็นความรู้สึกหรอกคือเราก็เคยผ่านการมี สามีมา

ดูไม่ออกเราคิดว่าเขาเป็นเกย์แต่เขาไม่ได้เป็น

อืมทุกวันนี้ผู้ชายมันมันมัน
ผู้ชายเนี่ยอย่างเวลาเวลาพฤติกรรมพฤติกรรมเล็กน้อยเนี่ยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวช่วงโฆษณามาเจาะกันเดี๋ยวเอาเรื่องนี้